คุณผู้ชมอาจจะเคยผ่านตากับคลิปนี้ไปบ้างแล้วนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาติดโควิด
แล้วเขาบอกว่าในบ้านเขาก็ติดโควิดยกบ้านเลย
มีทั้งพี่ชายแล้วก็มีทั้งแม่
ทีนี้ครับไม่มีเตียงรักษา
โทรไปที่ไหนที่ไหนก็ปฏิเสธการรักษา
เพราะไม่มีเตียงไม่มีรถมารับ
และเหมือนในคลิปเขาจะเป็นการบอกลา
บอกลาคนในครอบครัวว่าถ้าผมตายไป

แล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชัยวุฒิปุ้ยนะครับ

ตอนนี้ติดเชื้อโควิดมาจาก

น่าจะไม่รอดเหมือนกันเพราะได้ฟอกไต

วันนี้ที่ผมอาการมันเพิ่มเนี่ย
เพราะไอ้พวกที่ทั้งคำถามอยากจะแชร์ให้

แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีใครมาช่วยได้หรอก
เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม

โดยคุณปุ้ยหรือคุณชัยวุฒิเนี่ย
ก็บอกว่าเขาเองเป็นพนักงานการรถไฟติดเชื้อมาจากพี่ชาย
ซึ่งพี่ชายก็ป่วยติดเตียงต้องฟอกไต

ส่วนคนที่นั่งข้างล่างตรงขาผมเนี่ยก็คือแม่ฮะ
ดูสองคนนี้สิครับหมายถึงว่าแม่กับพี่ชายของเขาเนี่ย
ไม่มีทีท่าว่าจะรอดเลยส่วนผมยังพอรอดได้
ถ้ามีหน่วยงานรัฐไหนเข้ามาช่วยทันโปรดช่วยด้วย
ผมต้องใส่เครื่องออกซิเจนคาไว้แบบนี้
นอกจากนี้นะฮะคุณปุ้ยยังบอกอีกนะครับว่า
บอกไปก็ไม่มีใครมาช่วยตอบคำถามกันจนเหนื่อยแล้ว
สุดท้ายคงไม่มีใครมาช่วยเราหรอกนะฮะ
เหมือนเป็นการที่จะลากันนะคุณ
เหมือนเป็นการที่จะบอกลากัน
และข้อความเขียนไว้แบบสะเทือนใจมาก
บอกว่าใกล้ถึงเวลาดูแล้วต้องดับศูนย์
เป็ดหลับให้สบายชาติหน้าเมืองเกิดเป็นพี่น้องกันใหม่
ดูแล้วไม่พ้นคืนนี้อโหสิกรรมกันนะครับ
และทีนี้ครับหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะฮะ
ปรากฏว่าคือก็เริ่มมีคนให้ความสนใจ
แล้วก็มีหน่วยงานพยาบาลประสานเข้ามานะครับ
บอกว่าช่วงหัวค่ำทีมกู้ชีพกู้ภัยสะพานใหม่
ซึ่งเป็นเครือข่ายทีมปฏิบัติการเราต้องรอด
เข้าไปตรวจสอบสัญญาณชีพของผู้ป่วยเคสสีแดงทั้งสามคนนี้แล้ว
นำเครื่องผลิตออกซิเจนเข้าไปช่วยเหลืออีกเครื่องนะครับ
นอกจากนี้ยังประสานและก็รายงานศูนย์เอราวัน
ให้ติดตามผลด้วยนะครับ
แล้วศูนย์เอราวันได้จัดรถกู้ชีพ
เพื่อจะไปรับแม่ของนายชัยวุฒิเพื่อไปส่งที่โรงพยาบาล
ส่วนพี่ชายที่ป่วยติดเตียงได้นำรถมารับ
แล้วก็ส่งที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ส่วนนายชัยวุฒิได้รับการช่วยเหลือจากผู้ช่วยสอสอเขตสายไหม
ติดต่อรักษาที่โรงพยาบาลบีแคร์
แล้วก็จะมีรถเข้าไปรับตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคม

ช่วงตีหนึ่งของวันที่หกกรกฎาคมทุกอย่างเหมือนจะสบายใจได้
เพราะเหมือนทุกคนจะได้รับการรักษาแล้ว
แต่ผ่านไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เจ็ด กรกฎาคมเมื่อวานนี้
คุณแม่ของคุณปุ้ยชัยวุฒิที่เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงขาคุณชัยวุฒิ
แล้วก็คอตก ด้วยอาการป่วย
แล้วก็ท่านชราภาพมากแล้ววัยเจ็ดสิบสามปี

เนื่องจากระบบการหายใจเนี่ยล้มเหลว แสดงความเสียใจด้วยนะครับ

เพราะการถูกส่งตัวไปรักษาช้า
เพราะไม่มีเตียงหรือเปล่า
ทำให้รักษาผู้ติดเชื้อโควิดได้ช้า
และทำให้เสียชีวิตไปอีกหนึ่งราย นะครับ ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับลูกสาวโพสต์ขอความช่วยเหลือ
พ่อแม่สูงอายุป่วยโควิดอาการซุดแต่หาเตียงไปรักษาไม่ได้
แม้จะยอมเสียเงินจ่ายโรงพยาบาลเอกชนก็ตามนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้คนที่โพสต์ก็คือคุณรัชนีเอื้อภูลสิริพัฒน์นะฮะ
บอกขอความช่วยเหลือหาเตียงให้กับพ่อแม่ที่ติดโควิด สิบเก้า
พ่ออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน
ความดันแล้วก็โรคหัวใจอาการกำลังซุดครับ
แล้วก็แม่วัยหกสิบแปดปีติดเชื้อเหมือนกันคอยดูแลกันอยู่นะฮะ
นางสาวรัชนีบอกว่าพ่อกับแม่อยู่กันสองคน
บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ดทับแปดสิบเอ็ด แขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพ
ส่วนตัวเธอเองพักอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ
กับแม่เปิดร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แถววงเวียนใหญ่
ก่อนหน้านี้พ่อกับแม่เองก็ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรกไปแล้ว
โดยแม่ฉีดเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายน
ส่วนพ่อเนี่ยนะครับก็ฉีดวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ
กระทั่งสัปดาห์ที่แล้วมีคนขับรถจักรยานยนต์วินใกล้กับร้าน
ก็มาที่ร้านนะครับแล้วเขาก็ติดโควิด
ค่ะ ทีนี้ครับพ่อแม่เราเนี่ยน่าจะติดโควิดจากวินรถจักรยานยนต์นั่นแหละ
เพราะพ่อแม่เริ่มมีไข้ ทีนี้พ่อแม่ก็ปิดร้านไปหาที่ตรวจ
ถือว่าเป็นคนที่สัมผัสเสี่ยงสูง
แต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ไม่มีที่ไหนรับตรวจหาเชื้อโควิด

ก็ต้องไปเสียเงินตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน
กระทั่งรู้ผลว่าติดเชื้อเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม
พอรู้ว่าติดเชื้อ เธอก็พยายามติดต่อเบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหกหก
สายด่วนฉุกเฉินแต่ติดต่อไม่ได้เลย
โทรไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างก็ติดต่อไม่ได้เลย
นะครับและตอนนี้พ่อเริ่มซุด
พยายามโทรหาโรงพยาบาลเอกชน สามถึงสี่ แห่ง
จะยอมจ่ายเงินเองก็ได้รับคำตอบว่า
โรงพยาบาลเอกชนก็ไม่มีเตียงเหมือนกัน
ทุกวันนี้นะฮะเธอยังต้องส่งข้าวส่งน้ำให้กับพ่อและแม่

คุณตาคุณยายอยู่กันข้างในสองคนต้องดูแลกันเองนะฮะ
ตัวลูกสาวเองต้องอยู่นอกบ้าน
ก็พยายามหาเตียงให้กับพ่อแม่หากันเต็มที่นะครับ
คือลูกก็ห่วงกลัวพ่อแม่ถ้ายิ่งรออยู่ในบ้านนี้
และติดเชื้อโควิดไปแล้วด้วยจะมีอาการหนักขึ้น
เพราะว่าอายุด้วยอายุก็เยอะแล้วหกสิบแปดกับเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าการตรวจตอนนี้ที่บอกมันยากเพราะว่าโรงพยาบาลเองก็ไม่มีเตียง
คือมันมีข้อกำหนดไงว่าถ้าเกิดว่าตรวจเจอเชื้อเป็นผู้ป่วย
โรงพยาบาลที่ตรวจเชื้อโควิดต้องรับเข้ารักษา
ทีนี้พอโรงพยาบาลไม่มีเตียงมันก็ยากไปหมดค่ะคุณผู้ชม
ถึงขั้นคนที่ติดโควิดแล้วรอโรงพยาบาลตัดสินใจ
ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วมีรายงานมานะคะ
ตอนห้าทุ่มเนี่ยทางด้านสภเมืองนนทบุรีก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีผู้ชายเสียชีวิตกระโดดแม่น้ำเจ้าพญา

เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ก็ไปเอาศพขึ้นมาไว้ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
ใต้สะพานพระรามห้าที่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
แล้วก็ให้ทางแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

ซึ่งผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่ในน้ำ
ไปเอาศพขึ้นมาแล้วสภาพก็คือ
ผู้ตายใส่เสื้อยืดสีแดงข้างในสวมทับเสื้อคุมผ้าร่ม
กางเกงสแล็กขายาวสีดำไม่ได้สวมรองเท้า
จากการตรวจสภาพศพไม่เจอบาดแผล

ผู้ชายคนนี้ก็ค้นหาข้อมูลนะคะว่ามีบัตรมีเอกสารทางราชการอะไรบ้าง

ชื่อว่านายลักษณะบุญนะอายุห้าสิบเก้าปี

นอกจากเจอข้อมูลจากบัตรประชาชนแล้วเจอปืนปากกานะคะ
ขนาดจุดสองสองเจอกระสุนหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วจากการสอบถามเนี่ย ก็ได้ข้อมูลนะคะว่า
ผู้ชายคนนี้ในลักษณะก่อเหตุกระโดดสะพานกรุงทน
ตั้งแต่บ่ายของวันที่หกกรกฎาคม
ไว้กลางสะพานถอดรองเท้าแตะหนึ่งคู่

ทีนี้ตอนที่นายลักษณะหายไปเนี่ย
ญาติก็แจ้งความแล้วที่สนบางโพ
ทีนี้ต่อมาค่ะพี่สาวของผู้ตายทราบเรื่อง
แล้วก็เดินทางมาถึงจุดที่เกิดเหตุ

บอกว่านายลักษณะน้องชายโทรศัพท์มา
เล่าให้พี่สาวฟังว่าไปตรวจหาเชื้อโควิด
ที่โรงพยาบาลวัชิระเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อน
ทีนี้โรงพยาบาลแจ้งกลับมา
ว่านายลักษณะติดโควิดให้กักตัวอยู่ที่ที่พัก
เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่จะส่งรถพยาบาล
ไปรับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์
น้องชายก็บอกว่ารออยู่แต่รอไม่ไหวแล้ว

ตัวน้องชายมีอาการนะคุณผู้ชมแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
พี่สาวก็พยายามที่จะติดต่อน้องชายตลอดเลย

จนมาวันที่หกกรกฎาคมโทรไปที่เบอร์มือถือน้องชายอีกรอบนึง
แล้วมีคนแจ้งว่าน้องชายกระโดดสะพานกรุงทนเสียชีวิตแล้วนะคะ
เบื้องต้นก็มีการส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
รอให้ญาติรับศพไปชาปนกิจ
คือจะไม่มีการผ่าชนะสูตรนะคะเพราะว่าเป็นผู้ป่วยโควิด
เรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเหมือนกัน
เพราะว่าก่อนหน้าคุณอนุทินก็ได้พูดถึงเรื่อง
การบริหารจัดการเตียงในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุข มีการเปิดศูนย์
ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดศูนย์แรกรับส่งต่อทางนิมิบุตร
มีการเปิดโรงพยาบาลบุษราคำ
คุณอนุทินยังบอกเลยว่าหลังจากนี้เร่งดำเนินการนะ
จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจะลดอาการเจ็บป่วยรุนแรง

ไม่ให้มีใครต้องมาเสียชีวิตที่บ้านเพราะรอเตียงการรักษาอีก